อร่อยจังเลยนะคะกินของหวานกันไปแล้วต่อไปจะพาไปกินอะไรแซ่บบ้าง

ไปกันสองที่มีทั้งภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะคะ
ที่หนึ่งที่โคราชเขาตำสมุนไพร
ส่วนที่สุราธานีค่ะจะพาไปกินส้มตำทั้งครก

เรียกว่าเป็นร้านที่มีจุดเด่นอยู่ที่การเสิร์ฟส้มตำ
ให้ดูก่อนร้านรวงเขาก็ตกแต่งน่ารักแม่ค้า

แต่ว่าการค้าขายสมัยนี้นะฝีมือดีอย่างเดียวไม่พอ

ร้านนี้ค่ะเขาตำส้มตำเสร็จแล้ว
ไม่ได้ตักใส่จานไม่ได้ตักใส่ถาดนะ

ใช่พอเสิร์ฟพอตำเสร็จนี่แหละค่ะ
เสิร์ฟทั้งครกนี่เป็นไง
มาแบบทั้งครกแล้วสากมาด้วยไหม?

ค่ะ ลูกค้าเห็นก็อุ๊ยประทับใจเนอะไม่เคยเห็นแบบนี้
ส้มตำยกครกนี่ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองชะอุ่น

ก็ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองหน่อยนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาบนถนนสายเก่าเส้นทางสายสี่หนึ่งห้าพนมเขาต่อ
สามารถเดินทางจากจังหวัดสุราธานีไปพังงาหรือภูเก็ตก็จะผ่านร้านนี้ล่ะค่ะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าส้มตำยกครกจุดขายอยู่ที่ความเก๋ของภาชนะ
บอกด้วยว่าคนไทยอาจจะกินไม่ค่อยสะดวก
อยู่ในครกต้องล้วงต้องตักลึกหน่อยแต่ต่างชาติเขาชอบมากเลยนะ
ให้แปลกให้แปลกแนวไปกว่าคนอื่นค่ะ
มีแบบว่าสิ่งหนึ่งคือดึงดูดลูกค้า
แล้วก็ย้อนกลับมาใช้ของเก่าอีกครั้งหนึ่ง
ผลตอบรับจากลูกค้าก็ดี
บางคนต้องต้องพวกเดินทางส่วนมากจะเป็นแนวพวกฝรั่ง

เพราะว่าคนไทยก็จะชอบจานแบบเดิมอยู่อะค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งก็จะเป็นเหมือนของแปลกอือฮึ
เป็นไงเป็นการนำไอเดียเอาครกมาเป็นจุดขาย

นี่ที่สุราชนะจ๊ะใครผ่านไปผ่านมาแวะไปดูได้นะจ๊ะ
ไปชิมได้ว่าจะแซ่บแค่ไหนนะคะ ครับ
ยังไม่หมดเราไปเช็ดน้ำลายกันต่อ
ที่โคราชนี่เลย

อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ก็จะมีทั้งอะไรนะตะไคร้

แค่เห็นภาพได้ยินเสียงสากกระทบครกแบบนี้
น้ำลายสอนะตำอะไรดูสิ

มะขามตำมะยมตำกล้วยโอ้ยตายแล้ว

ได้ ขนุนอ่อนก็มีเดี๋ยวไหมคะ

นี่ร้านส้มตำสมุนไพรริมถนนสรรพสิทธิ์ตะมน

ชศรีมาเปิดขายสำหรับคนรักสุขภาพเลยนะคะ นี่คือตำ
แต่ว่าร้านนี้นะก็มีให้เลือกด้วยว่า
จะตำแบบตำไทยตำลาวตำไข่เค็ม
คือตำธรรมดาทั่วไปก็มี สามสิบ บาท

จริงต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นลูกค้าขาจร

ใช่ ไปฟังแม่ค้าเขาว่ายังไงน่าลองจังเลย
ก็ขายตำมะละกออย่างนี้น่ะมัน
มันเยอะป้าเลยมาขายแบบนี้ป้าก็พออยู่ได้
เลี้ยงเลี้ยงลูกเนอะ
มีลูกค้าติดเยอะไหมครับผม ก็
มีแต่ว่าส่วนมากก็จะโทรมาสั่งพวกโรงพยาบาล

จะแบบขาขาขาจรไม่ค่อยได้กินหรอก
มีแต่แบบเบอร์โทรโทรแล้วเขาก็จะมาเอาแบบนี้นะ
อย่างวัตถุดิบส่วนใหญ่นี่ได้มาจากไหน สั่งมาจากบ้านนอก วัตถุดิบ

เพราะว่านี่เป็นการตำสูตรแบบโบราณ

ต้องบอกเลยว่าบางเมนูนี้นะคะวัตถุดิบมีน้อย
ถ้าหากว่าไม่ได้จองไว้ก่อนก็จะมีโอกาสไม่ได้กินสูงมาก
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านเปิดขายเก้าโมงเช้า
ถึงแค่บ่ายสามเท่านั้นก็แค่ประมาณหกชั่วโมง
ที่สำคัญนี่นะแม่ค้าบอกว่าโอ้โหใช้พลังงานในการตำได้เยอะมากเลยนะ
สิ บอกไป ถ้าเกิดว่า เปิดนานกว่านี้หมดแรง
เป็นครกหินนะคะแล้วกว่าที่จะตำให้พวกเครื่องสมุนไพร
มันผสมกันแล้วก็แหลกละเอียดได้เนี่ยต้องใช้แรงเยอะนะคุณ
ให้คุณชนะลองนั่งตำแบบสักครกเดียวที่ฉันว่าบอกเลยปวดแขน
ตะคงตะคิวขึ้นแต่นี่แหละมันเป็นที่มาของคำว่าตำนาน
ถูกไหม เป็นที่มาของคำว่าตำนาน
นี่ไงก็ตำนานตำนานจริงไหมล่ะ ไม่นานเขามืออาชีพ เอาก็บอกใช้
ไม่ฮาก็ส่งไลน์มาบอกแล้วกันนะคะ